เคยได้ยินชื่อแจ็คสระบุรีไหม

คนนี้อยู่สระบุรีแต่ไม่ใช่นักสนุกเกอร์

เป็นขโมยไม่พอไปทุบทำลายข้าวของของชาวบ้านที่อำเภอพระพุทธบาท

ทนไม่ไหวบอกตำรวจช่วยหน่อย

แจ็คพลายกระซิบอายุสามสิบห้านะชื่อเต็มชื่อมานพภูลแก้วครับ
เป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์และทุบทำลายตู้น้ำหยอดเหรียญ
แล้วก็ไปทำลายสารพระภูมิของชาวบ้านด้วยนะโอ้โห

เมื่อวานนี้ครับตำรวจสพพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ก็นำตัวแจ็คนี่แหละไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็เป็นแถวชุมชนขุนโขลนสามัคคีนะครับ
ตำรวจเนี่ยได้หลักฐานมาเป็นวงจรปิด

ตอนตีหนึ่งครึ่งของวันศุกร์ที่แล้วครับสิบหกกันยายน
นี่แจ็คมาแล้ว มาตอนค่ำๆหน่อยเออ ครับ
ดึกแล้วนะตีหนึ่งครึ่งมาพร้อมกับท่อนเหล็กครับไปทุบกล่องหยอดเหรียญ
ตู้น้ำเดินเดินเดินมานี่ มาถึงตู้แล้ว เออทุบเลยทุบให้เห็นเลย
เออนี่ทุบไปเสร็จก็

ล้วงมือไปหยิบเหรียญออกมาใส่กระเป๋าเสื้อ
นี่ล้วงออกมาแล้ว ใส่ ค่ะ

จุดเดียวหรือเปล่าไม่ใช่เป็นน้ำแข็ง

มันไปตระเวนขโมยเงินสดจากตู้น้ำหยอดเหรียญตามหมู่บ้าน

ฟังแจ็คหน่อย มีพายกระซิบมาแหละ รู้ฮะรู้ รู้ฮะเพราะว่าผมไม่ได้ติดยาขนาดนั้น รู้ว่าใครเป็นใครพายกระซิบผมบ้างอะไรบ้างรู้ว่าไม่ทำก็บีบจนทำให้ได้ ไม่ทำก็บีบจนทำ รู้เลยว่าใคร เหรอมีพายกระซิบเนี่ยนะ เออ อ๋อเหรอ เหรอ ไอ้พายกระซิบเนี่ยนะ

ไปทำ อ๋อ ครับ ให้ทำต้องไปทำ จะให้จะให้มีความผิด
อยากให้มีความผิดอย่างผมก็เดินเตะอยู่แถวบ้านอย่างเงี้ย แต่เราเสพไหม ไม่
ผู้หญิงให้ แต่ว่าไม่ได้ติดใจครับพี่ อ๋อเหรอ เราทุกครั้ง มานพตกลงเสพ

เออเอาเสพหรือไม่เสพเอาดี ไม่ค่อยเสพ

นี่แหละพลายกระซิบก็เลยทำให้แจ็ค

จ็คบอกอย่างนั้น แต่ถามอย่างไอ้แจ็คม่วงไหม ม่วงไม่ม่วง เออเหรอ จะเหลือแล้วครับ เออ
จะเหลือแล้วครับ ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายแจ็ค ด้วยเออ นั่นเออ
นี่ชาวบ้านในพื้นที่เล่านะว่าพวกเขาเดือดร้อนกันหนัก
เพราะแจ็คเนี่ยอารวาสทำลายทรัพย์สินชาวบ้านไปทั่วเลย
แล้วก็ลักเล็กขโมยน้อยข้าวของต่างเป็นประจำ ค่ะ
พอตำรวจจับไอ้แจ๊คได้แล้วชาวบ้านก็เออเบาใจขึ้นมาหน่อย
ข้อหาที่ตำรวจตั้งกับนายแจ๊คก็ลักทรัพย์ครับ
ลักทรัพย์ตู้น้ำหยอดเหรียญแล้วก็ทำให้เสียทรัพย
รวมไปถึงดำเนินคดีข้อหายาเสพติดด้วย
เพราะว่าแจ็คบอกไม่ค่อยเสพแต่ก็มีเสพบ้าง
แล้วก็ม่วงด้วยนะฮะ ครับ นั่นแหละแจ็ค